ดูคลิปนี้นะคะคนวิจารณ์กันเยอะมากเลย
ในคลิปจะเห็นว่ามีผู้ชายคนนึง
บังคับให้ผู้หญิงกราบเท้า
แล้วเขาก็บอกว่าผู้ชายคนที่บังคับให้ผู้หญิงกราบเท้าเนี่ยนะ
เป็นลูกชายนายกอบตศรีมหาโพธิ

มากราบตีนกูนี่มึงมากราบตีนกูใกล้นี่มา มึงมากราบตีนกูใกล้มา กูให้มึงมา มากราบดูดู ลุกไว้

นี่นี่ที่มึงที่มึงเล่นพ่อกูนะ
อันนี้ที่มึงเล่นพ่อกู ความรู้สึก

มึงกราบตีนมึงดูตีนกูใกล้

ต่อไปกูจะไม่ให้มึงดูตีนกูแล้ว

คือคนวิจารณ์เยอะมากว่าไปกลางมาจากไหน
ทะเลาะอะไรมาแต่ทำไมต้องบังคับให้ผู้หญิงไปกราบเท้า

ทีมข่าวติดต่อไปที่นายกอบต.
คนที่เขาอ้างว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าว่าคนในคลิปเสื้อเขียวคนนี้เป็นลูกนายกอบตนะ
นายสุรชัยทนสิงห์นายกอบตหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรียอมรับว่าผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้ เป็นลูกชายจริงๆค่ะ
หรือฮะ เป็นลูกชายจริงจริง

ก็บอกว่าเตือนไปแล้วเตือนลูกชายไปแล้ว
แล้วก็จากการสอบถามลูกชายเนี่ยลูกชายก็บอกว่ามันเป็นเรื่องการเข้าใจผิดกัน

เรื่องของการโกงแชร์กัน ฝ่ายหญิงที่ถูกบังคับให้กราบเท้า เข้าใจว่าเจ้าของแชร์ที่โกงมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับตัวเอง
ก็เลยทำให้เรื่องเงียบตำรวจไม่กล้าทำอะไร แล้วก็ด่ากันไปด่ากันมาในเฟซบุ๊ก
ระหว่างตัวลูกชายก็คือผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้กับผู้หญิงที่มากราบเท้าตามคลิป สุดท้ายก็เหมือนกับเรียกมาเคลียร์กันแล้วเคลียร์ไม่ลงตัวก็เลยเกิดเรื่องราวตามในคลิปภาพ

ก็ตัวพ่อก็บอกว่าไม่ได้สนับสนุนสิ่งที่ลูกชายทำไปนะคะก็อยากจะขอโทษผู้หญิงคนนั้นด้วยเบื้องต้นมีการพูดคุยกันแล้วก็เคลียร์ทำความเข้าใจกันไปแล้ว
ก็ต้องพูดจากันให้ดีกว่านี้ใช่ไหมลักษณะแบบนี้มันมันทำไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าใครเห็นบอกว่ามันก็เกินไปใช่ไหม